ที่จังหวัดชนบุรีชาวบ้านรวมทั้งกู้ภัยต้องช่วยกันไล่จับสุนัขพันธ์ไทยตัวหนึ่ง
เขามีอาการคลั่งคือเขาคลั่งโดยที่เจ้าของไม่รู้ว่าเป็นอะไรนะคะ
แล้วกัดคนที่อยู่แถวนั้นกัดสุนัขที่อยู่แถวนั้น
รวมทั้งกัดเจ้าของในขณะที่เอาอาหารไปให้ด้วยจนมีแผลชะกันหลายจุด
แบบนี้อันนี้คือเจ้าของนะคือเจ้าของมันเลยนะคะ
อาสากู้ภัยมูลนิธิธรรมรสมีมณีรัฐช่วยกันทำแผลแล้วก็ปฐมพยาบาลเบื้องต้น
ให้กับเจ้าของสุนัขตัวนี้ที่บอกว่าคลั่งเนี่ยนะคะ
นายสมพงศ์เครือทองถูกสุนัขของตัวเองเนี่ยกัดจนได้รับบาดเจ็บ
มีรอยแผลชะกันที่หน้าอกที่มือด้านซ้าย
เจ้าหน้าที่ก็ประถมพยาบาลเบื้องต้นก่อนแล้วก็รีบนำตัวส่งโรงพยาบาลพานทอง
ทีนี้จากการสอบถามลูกสาวของผู้บาดเจ็บเล่าให้ฟังบอกว่า
สุนัขที่กัดพ่อเนี่ย ไม่ใช่ ตัวอื่นไม่ใช่สุนัขจรจัด
แต่เป็นสุนัขที่เลี้ยงไว้ในบ้านนี่แหละชื่อเจ้าดำเพศเมียอายุสองปี
เลี้ยงสุนัขเนี่ยสามตัวด้วยกันก่อนหน้านี้เจ้าดำมีนิสัยร่าเริงปกติเลยนะ
แต่หลังจากถูกสุนัขข้างบ้านรุมกัดพฤติกรรมเปลี่ยนไป
ดุร้ายชอบไล่กัดทั้งคนแล้วก็สุนัขด้วยกันค่ะ

แล้วที่คุณลุงโดนกัดนี่เป็นเพราะอะไรรู้ไหม ก็เห็นลูกสาวเล่านะเขาบอกว่า ไปออกไปเดินเข้าไปในครัวหลังบ้าน ครับ
อาสากู้ภัยและชาวบ้านใกล้เคียงก็ช่วยกันจับเจ้าดำไว้ได้นะคะ
แล้วก็รอให้เจ้าหน้าที่สาธารณสุขอำเภอเมืองชนบุรีเอาเจ้าดำไปตรวจสอบอีกครั้ง
เบื้องต้นเจ้าหน้าที่เขาคาดว่าเจ้าดำน่าจะติดเชื้อโรคพิษสุนัขบ้ามา
เพราะพฤติกรรมเปลี่ยนไปจากเดิม เพราะว่าเจ้าของเขายืนยันปกติเจ้าดำเนี่ยร่าเริงนะคะ
แต่ทีนี้เปลี่ยนไปก็คือไล่กัดคนทั่วไป
หากไม่ใช่ผู้เชี่ยวชาญจะแยกอาการสุนัขป่วยจากโรคพิษสุนัขบ้าได้ยากมาก